ติ๊กต๊อกอยู่ที่ไหนก็ต้องสร้างคอนเทนต์
อย่างคุณนุ้ยสุจิราค่ะล่าสุดกักตัวบอกเลยว่าไม่เหงาหรอก

ไปดูความฮากับคอนเทนต์ของเธอได้เลยในช่วง
จอ
กากตัวเป็นเหตุสังเกตได้
แม่หนุ้ยสุจิราของนี่ต้องใช้ชีวิตอยู่บ้านตั้งสิบสี่วัน
ก็เลยเป็นเฉาเหงาเอาเรื่องเลยล่ะจ้า
อีกสิบสามวันที่เหลือไม่รู้ยังไง
แต่ผ่านไปวันแรกแม่ก็อาการออกซะแล้ว
อาการที่ว่าไม่ใช่โควิดด้วยนะจ๊ะ
เป็นเรื่องคล้ายคนอารมณ์ดีแบบนี้ล่ะคุณ อยู่ลำพังกับความอ้างว้า

ไป เมื่อมองจันทร์ที่ลอยขึ้นมาดึกดื่นอย่างนี้นะเพื่อนที่

คือมองข้ามเงาเงาอย่างคนที่ปล่อยวางก็อยู่อย่างนี้จนชินไอ้คน
ไม่รู้ก็คอยจะถามทำไมไม่หาใคร สักคน
แม่ วันแรกนั่งเหงาๆขัดส้วมหนักอีกนิดแม่ปรับทุกข์กับใบไม้ยังไม่

ก็ได้คุยคนเดียวก็ได้ริมกระจกนะคุณผู้ชมสิบสามวันที่เหลือสู้ค่ะ